การต่างประเทศนี่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้น ทุกขณะ
เราคิดว่างานของการต่างประเทศเนี่ย ส่วน
ราชการในต่างจังหวัด มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน
คำชี้แจงของนายชัยศิริอนามานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ที่บอกถึงความสำคัญของงานด้านต่างประเทศ
ให้กับส่วนราชการภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจ
ของจังหวัดอำนาจเจริญและยะโสธร
ในโครงการบัวแก้วสัญจรครั้งที่ สองทับสองพันห้า
เพื่อสร้างความเข้าใจตามนโยบายการทูตเพื่อประชาชน
และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมประชุม
อกจากนี้ยังมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน
ซึ่งชี้ให้เห็นถึงโอกาสที่จะได้รับ
ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม
รวมไปถึงแนวทางพัฒนากลุ่มจังหวัดในประชาคมอาเซียน
ตลอดจนให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่

ทั้งการดูแลคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากในต่างแดน
รวมถึงการให้บริการต่าง
โดยเฉพาะการทำหนังสือเดินทางที่ครอบคลุมทั่วประเทศ
ซึ่งตลอด สิบ กว่าปีที่ดำเนินโครงการมา
ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด
เราเราสามารถพูดได้เลยว่าประสบความสำเร็จ

เพราะมันเห็นเป็นผลอย่างชัดเจนที่สุด

เราเราเน้นเราเน้นเรื่อง ที่ว่าเราไปจังหวัดนั้นเนี่ย
อะไรของดีอะไรจังหวัดนั้นเราจะช่วยได้

ที่สำคัญตอนนี้ก็คือการไปจังหวัดที่ติดชายแดน
ในการเปิดช่องจุดผ่านแดนก็ดี
จุดผ่านแดนถาวรก็ดีนะฮะเรา

อันนี้เป็นเรื่องประเด็นปัญหาทางด้านการเมืองด้วยนะครับ
แต่เราก็สามารถที่จะนำเรื่องนี้กลับไป
พอเราไปแล้วเนี่ยจังหวัดเองก็ตระหนัก

มันเป็นเรื่องที่อยู่ในการดำเนินชีวิต

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราทำสำเร็จ

การต่างประเทศไม่ใช่เรื่องบนหอคอยงาช้าง
เป็นเรื่องที่ติดดินสัมผัสได้กับทุกคน
อีกหนึ่งภารกิจสำคัญของโครงการบัวแก้วสัญจรครั้งนี้
คือการเยี่ยมนักเรียนในโครงการยุวทูตความดี
ที่โรงเรียนกุฎปลาดุกจังหวัดอำนาจเจริญ
และโรงเรียนบ้านทุ่งแต้จังหวัดยะโสธร
โดยมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน
สอดแทรกกิจกรรมให้เด็กได้ร่วมตอบคำถามชิงรางวัล
ได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน

กระทรวงการต่างประเทศริเริ่มขึ้น
เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นราชสักการะ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในวโรกาสพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา
มีโรงเรียนทั่วประเทศเข้าร่วมทำโครงการ
เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเป็นคนดี
เป็นอนาคตที่เข้มแข็งของสังคมและประเทศชาติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน